ด้วยเรื่องในเน็ตก็ยังไม่หมด
วิธีการใช้เน็ตวิธีการติดต่อสื่อสารของทางวัดพระธรรมกาย
ทั้งของทางวัดเองรวมทั้งของพระสนิทวงศ์ด้วย
แต่ตอนนี้เน็ตถูกตัดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาใช้วิธีไหนฮะ?

นี้เนี่ยข้อดีคือเขาไม่ต้องพึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต

แล้วยิ่งมีเอ่อเครื่องเยอะๆเนี่ยเครือข่ายก็ยิ่งแข็งแรงณบริเวณนั้น

แต่ถ้าต่อไปเรื่อยมันก็ได้ไกลเหมือนกันนะ

ดังนั้นวันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีของเราเพื่อให้ไขข้อกระจ่างให้มากขึ้นนะคะ
รวมไปถึงที่วัดพระธรรมกายนะตอนนี้ทำยังไงกันอยู่

กำลังมาแรงในหมู่พระสงฆ์และศิษย์วัดพระธรรมกาย
เนื่องจากถูกนำมาใช้แทนช่องทางสื่อสาร

เพื่อตอบโต้เหล่าสาวกที่ใช้สื่อโซเชียล
ยุโยงปลุกปั่นให้ข้อมูลเท็จกับประชาชน
ที่ผ่านมามันมีการลักษณะของการใช้โซเชียลมีเดีย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพฤติการการกระทำอย่างนี้ยังมีอยู่
เราก็คงต้องใช้ วิธีการอย่างนี้ต่อไป
ไฟแชทเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่าย
มีทั้งใน ไอโฟน ไอแพด และมือถือระบบ Android
จุดเด่นคือสามารถรับส่งข้อมูลได้

ลูกศิษย์วัดจะรวมตัวกันอยู่ในห้องสนทนา
ห้องคนวัดและห้องนวกะหนึ่ง
ที่ตั้งขึ้นสำหรับแจ้งข่าวสาร
เมื่ออยู่ในพื้นที่อับสัญญาณมือถือ
โดยแนวทางการนำแอปนี้มาใช้
ถอดแบบมาจากการชุมนุมประท้วงในฮ่องกง
ที่แก่นำนักเรียนโจชัววอง
ได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊กและทวิตเตอร์

จนไฟแชทมียอดดาวน์โหลดพุ่งเกิน หนึ่งแสน ครั้ง
ขณะที่แกนนำอย่างพระสนิทวงศ์ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก
คือหัวหอกสำคัญในการโพสต์เชิญชวนให้ลูกศิษย์ดาวน์โหลดแอป

ใครที่อยู่ในรัศมี สิบ เมตร แล้วเปิดบลูทูธไว้
ก็จะสามารถส่งภาพและข้อความหาเพื่อนรอบข้างได้ทันที
แอปนี้จะยังมีข้อจำกัดในการใช้งาน
และมีโอกาสที่ความลับจะรั่วไหลออกไป
แต่เชื่อว่าทางวัดยังมีการใช้ช่องทางสื่อสารอื่นๆอีก
เฉกเช่นที่ผ่านมามีการใช้สื่อโซเชียล

สร้างปมประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่อง